จากเมื่อวานนั้นเก็บสามคะแนนนะครับก็ทำให้พวกเขานั้นยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์
เกมที่บ้านของทางนครราชสีมานะครับ
ก็ถือว่าเกมในช่วงเลขที่สองเนี่ยดูดีขึ้นมาจากเกมนี้เลยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้มีอาจารย์ชนะดอกไม้ด้วยนะครับ
ไปทำวอลเล่ให้กับทางโคราชนะครับ

ชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างยิงให้ท่าเรือนำก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนี สองศูนย์ ครับ

วัชระไลศรีผ่านให้กับนพดลโคกเพิ่มทรัพย์นาทีที่หก
จากนั้นหนึ่งต่อสองครับจังหวะนี้ของทางเจ้าบ้านไล่มาครับ
จากมนัสวีรัตนาวิทย์นาทีสิบสี่

มีปัญหาครับเมื่อสกอร์บอร์ดนั้นเกิดใช้งานไม่ได้ในช่วงหนึ่ง
คือมันเสียหมดเลยครับนาฬิกาหลักที่ใช้ในการจับเวลาด้วยอ่า
ฟุตซอลนี่ไม่ได้เลยนะเรื่องของเวลาเนี่ยต้องเป๊ะแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายก็ซ่อมแล้วก็กลับมาเล่นกันได้นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็นาทีที่สิบเจ็ดมากอสเปิดฟรีคลิกให้กับเลิศชาย
อิสระวิพากรยิงโล่งเข้าไปครับ
ก็จบครึ่งแรกนะครับการท่าเรือนำอยู่สามประตูต่อหนึ่ง

แล้วก็ได้ประตูปิดท้ายจากวัชระไลศรีในนาทีที่
ก็จบเกมนะครับการท่าเรือบุกมาชนะสี่ต่อ

ส่วนนครราชศรีมาวีวันยังรั้งอันดับที่สิบเอ็ดครับ
ดูตารางคะแนนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรอยต่อห้าคะแนนนะครับ
ดูการลุ้นรางวัลกันต่อนะครับสำหรับฟุตซอลโลกครับ
ใครยังจำกันได้นะครับเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ
สุภวุฒินั้นเคยได้ลูกหัวอันดับหนึ่งและลูกนี้ที่เขายิงครับ
ในการยิงคิวบาร์ในฟุตซอลโลกที่โคลัมเบียก็เป็นหนึ่งในการคัดเลือกเหมือนกันนะครับ
ก็คัดเลือก สิบ ประตูจากการแข่งขันที่โคลัมเบียมาให้กับแฟนฟุตซอลทั่วโลกได้ร่วมโหวตกัน
ลูกยิงของอาร์มนะครับเจอคิวบาชนะ แปดห้า ในเกมที่สองของรอบแบ่งกลุ่มนี้
สวยๆงดงามมากเป็นการโชว์ทักษะล้วนๆเลยนะครับ ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมนักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีทั้ง ยี่สิบสอง คนนะครับ
ก็เข้ารายงานตัวที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติหนองจอกเมื่อวานนี้
และการแข่งขันสี่เกมที่ประเทศมาเลเซียกลางปีหน้า
ธนาศิษศิริพลานี่รู้จักกันดีอย่างทางด้านเจ้าเต๋าดินโยก
นอกจากนี้ก็มีชาววัดวีรชาติของบุรีรัมย์ส่วนรัตนะขอไปครับรัตนัยส่องแสงจันทร์ผู้รักษาประตู
จะตามมาสมทบในช่วงค่ำนะครับซึ่งทางด้านวัฒนยาวงโอภาษีผู้จัดการทีม
ย้ำกับนักเตะในเรื่องของพฤติกรรมนะครับแล้วก็การประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัย
เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีในฐานะตัวแทนของประเทศไทยครับส่วนโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาค่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ
ในวันที่ ห้า ตุลาคมครับ แล้วก็จากนั้นนะครับก็จะเดินทางไปกรุงโดฮาประเทศกาตาร์
ช่วงเช้าของวันที่ แปด ตุลาคมนะครับเพื่ออุ่นเครื่องกับกาต้าในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ในวันที่สิบตุลาคมอีกหนึ่งนัดนะครับ